หลังจากที่มีการจับตัวคนร้ายได้ก็คือผู้ชาย
มีความสนิทสนมกันอย่างจาติ๊ก วันนี้มีการส่งตัวฝาก
ขังสารทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็คือจ่าสิบเอกสุรินพรามน้อยหรือจติ๊กวัยสามสิบแปดปี
ทหารค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานนะคะที่เป็นคนก่อเหตุฆ่าอำพรางศพครูหนิง
ครูกศนชาวจังหวัดชุมพรแล้วก็เอาไปทิ้งเมื่อกลางดึกวันที่เก้า
มิถุนายนค่ะเขาบอกว่าสภาพศพที่เจอเนี่ย
ถูกฆ่าตายอย่างทารุณแล้วก็ถ่วงน้ำ
ในพื้นที่ตำบลดอนยางจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
เมื่อเช้านี้ค่ะตำรวจสพแก่งกระจานก็นำตัวจาติ๊ก
ฝากค้างต่อสารทหารมธบสิบห้าค่ะ
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายนะคะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งก็คือรถของครูหนิงนะคะ
มีอิดบล็อกสามก้อนแหนบรถยนต์แล้วก็เหล็กรางรถไฟค่ะ
เหตุการณ์นี้จริงมันเริ่มมาตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ
คือวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยพ่อของครูหนิงมาแจ้งความสพแก่งกระจาน
ว่าลูกสาวที่รับราชการอยู่กศนอำเภอแก่งกระจานหายตัวไป
ตามหาไม่ได้ติดต่อไม่ได้
ตรวจสอบดูปรากฏว่าเพื่อนเองก็ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมแล้วนะคะ
ออกตามหาจนกระทั่งไปเจอรถคันนี้ในวันที่เก้ามิถุนายน

แล้วก็มารู้ว่ารถคันนี้คือรถของครูหนิงคนที่กำลังตามหาตัวกันอยู่นี่แหละครับ
ซึ่งรถที่ถูกเอาไปจำนำเนี่ยจติ๊กเป็นคนเอาไปจำนำ
หนิงติดต่อไม่ได้วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม
จติ๊กเอารถของครูหนิงไปจำนำ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เก้าหมื่น บาท
ตำรวจก็เลยมีเหตุผลให้เชื่อได้ว่าจาติ๊กนี่แหละน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไป

สุดท้ายมีการรวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องต่อสาร สิบ มิถุนายนออกหมายจับ
แล้วก็นำตัวจาติ๊กในวันเดียวกันนี่แหละ
ส่งพนักงานสอบสวนเค้นสอบจนยอมรับสารภาพนะคะ
แล้วก็จติ๊กเล่าว่าบอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมตีหนึ่งเนี่ย
ไปหาครูหนิงที่บ้านพักแล้วทะเลาะกัน
เขาอ้างว่าถูกครูหนิงด่าถึงพ่อถึงแม่ก็เลยโมโหบีบคอครูหนิงจนหมดสติ
ประคองขึ้นรถก่อนที่จะเอาไปทิ้งศพในบ่อน้ำกลางสวนของตัวเองค่ะ
ช่วงบ่ายนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ย
ก็แถลงข่าวความคืบหน้าคดีโดยบอกว่าผู้ก่อเหตุวางแผนมาเป็นอย่างดี
เพราะของกลางที่เจอเนี่ยมันมีความยากลำบากในการเคลื่อนย้าย
โดยเฉพาะเหล็กรางรถไฟที่น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
จติ๊กจะให้การว่ามันเป็นของที่ถูกทิ้งอยู่ในสวนของเขาอยู่แล้ว
แต่ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อเนี่ยค่ะ
พวกนี้คือเอามาถ่วง ร่างของครูหนิงเอาไว้ ไม่ ให้ลอยขึ้นมา พวกนี้คือเอา มาถ่วง ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ น้องๆจะเห็นว่า เนี่ยหนักมากนะพี่ยังยกแทบไม่ไหวเลยเนี่ยเนี่ยฮะมือเดียวไม่ไหวนะฮะหนักมากเลยแค่หินถ่วงนี่แสดงว่าเขามีการตัดเตรียมการไว้ผมก็ให้สอบสวนถ้ามีการตัดเตรียมการก่อนแล้วก็ แบบทารุณโหดร้ายก็ให้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมเราจะทำคดี

สิ่งสำคัญเราต้องคืนความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อคุณแม่
ชีวิตตายอย่างหลับสบาย
ตำรวจบอกว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยหลักฐานและพยานที่พบยังมุ่งประเด็นไปที่การก่อเหตุเพียงคนเดียวนะคะ
แต่ก็มีการสั่งการให้สอบสวนอย่างละเอียดถึงแรงจูงใจในการฆาตกรรมด้วย
ส่วนจะมีบุคคลอื่นหรือบุคคลที่สามรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องไหมเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอสอบสวนขยายผลอีกสักครู่หนึ่งก่อนขอระยะเวลาในการตรวจสอบหน่อย